แหมเรื่องโผคณะรัฐมนตรีถามแล้วถามอีกถามเช้าถามกลางวันถามเย็น
ก็เดี๋ยวจะเรียกเขามาทำเขาเรียกอะไร
สอบประวัติรับรองประวัติตัวเองแล้วล่ะเป็นทางการนะนะ
ที่ผ่านมาก็สอบโน่นหน่วยงานโน่นหน่วยงานนี้มา

ถ้ามันไม่มีอะไรของเขาเขาก็ตอบว่ามันไม่ขัดข้องไม่มีปัญหาอะไรคดีใด
อยู่ในตรงนั้นเขาก็ชี้แจงว่าอยู่ในขั้นตอนไหน
กฎหมายว่ายังไง เมื่อกี้มีข้อชี้แจงทั้งหมดอะ
แล้วท้ายสุดก็ต้องเรียกเข้ามาเซ็นรับรองตัวเอง ใช่ไหม
แล้ววันหน้าถ้าไม่เป็นตามที่รับรองอะวันหน้าก็ต้อง โดนคดีอยู่ดี
นะ เพราะฉะนั้นอยู่ในกระบวนการตรวจสอบนะใจเย็นนะเดี๋ยวก็รู้

ทาง

มันก็คงมีบ้างอะมั้ง มีมีรัฐมนตรีฝ่ายสื่อสารมวลชนไหมล่ะ
มันก็มีอยู่ สามสิบหก ตำแหน่งนั่นแหละ นะ ถ้ามันจะได้เพิ่มมาตรงนี้มันก็ สามสิบหก มันอยู่ในนี้
รัฐมนตรีหลักถ้ามีการควบมันก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วย ยอดมันมี
สามสิบหก อาจจะมีคนมากกว่านั้นเพราะมันซ้ำสามคนหรือเปล่า ก็ผมก็ต้องไปดูตรงโน้นใช่ไหมจ๊ะ นะมัน
ถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีมันก็เป็นสอสอก็ทำงานในสภานั่นแหละ
ผมก็หวังอย่างเดียวอะนะว่าทั้งสอสอฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต้องทำงานด้วยกัน
อะไรที่มันเป็นยุทธศาสตร์ชาติอะไรที่มันทำให้ประเทศเดินหน้า
ไม่ให้จ้องจะล้มจะล้มกันอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่อะไม่ใช่เวลาตอนนี้นะ
แต่ผมก็ไปห้ามเขาไม่ได้เหมือนกันก็ประชาชนก็ตัดสินเอาเอง
พฤติกรรมของแต่ละคนแต่ละคนจะเหมาะไม่เหมาะจะสมควรไม่สมควรผมไม่รู้เหมือนกัน นะ

บางการที่เธอไปจะมาถามผม บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของระเบียบเขา
เขามีอยู่เขามีเจ้าที่อยู่ไม่งั้นมีนายกคนเดียวจ๊ะ

เขามีระเบียบเขาอยู่มีรัฐบาลมากี่ครั้งอะกี่รัฐบาลแล้ว
เมื่อก่อนถามแบบนี้ป่ะ ถามแบบนี้แล้วเขาตอบป่ะ
ตอบอะเออก็ไปรอรัฐบาลโน้นกันเลย
วันนี้ยังไม่ตอบอะ ตอบอย่างเดียวว่าทันเวลาแน่นอน
กลางเดือนหน้าเนี่ยได้รัฐบาลแน่นอน

คือไม่อย่าเอาทุกอย่างเป็นพระราชภาระของพระองค์

ผมก็ต้องทำให้ทันตามเวลาที่กำหนดใช่ไหมล่ะ
เออ แล้วก็รอถวายสัตว์ก็แล้วกัน
ผมบอกอะไรกลางเดือนหน้าก็เรียบร้อย
ผมว่าไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดีอะ
ผมก็บอกกับต่างประเทศบอกอย่ากังวลเลยเดี๋ยวเราก็ไปกันได้แหละ
มันก็เป็นเขาเรียกอะไรอัตลักษณ์ของพวกเราแหละมันก็เป็นอย่างเงี้ยความเห็นแตกต่าง
แล้วโลกกำลังเปลี่ยนแปลงด้วย disruption เข้ามาด้วยโซเชียลมีเดียเข้ามาด้วย
ทุกประเทศโดนหมด ใช่ไหม ไม่มีไม่มีใครดีอะ